ผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะเที่ยงแบบนี้จะเจอกับเราสองสาว
ข่าวแรกวันนี้บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี
ของคุณแม่ลูกสองเบอร์ล่าสุดนั่นเองนะคะ
คลอดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ
ชื่อว่าน้องเจ้าคุณนั่นเองนะคะ

เมื่อเวลาประมาณเก้าโมงห้าสิบเก้านาทีที่ผ่าน

ใช่แล้วคลอดที่โรงพยาบาลสมิติเวศค่ะ
คราวนี้ลูกชายก็น่ารักน่าชังจ้ำม่ำสุดนะคะ
น้องมาด้วยน้ำหนักแรกคลอด สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า กรัมค่ะ
ส่วนคุณพ่อหลุยอาทิตย์แล้วก็ลูกสาวคนโต

รวมไปถึงเพื่อนในวงการก็ได้ไปให้กำลังใจ
ขอบเตียงคุณแม่กันตั้งแต่เมื่อวานเลยค่ะ
บันเทิงไทยรัฐของเราขอร่วมแสดงความยินดี
กับครอบครัวเรืองสมบูรณ์ด้วยนะคะ
ยินดีด้วยค่ะคุณกระแตเป็นคุณแม่ที่สตรองแล้วก็สวยมากจริงนะคะ
ก็ขอให้น้องเจ้าคุณนะคะสุขภาพแข็งแรงด้วยนั่นเอง

ใช่แล้วค่ะโอ้โหคุณแม่ยังสวยยังแซ่บอยู่เลย
ขนาดคันใหญ่ขนาดนี้ยังสวยอยู่เลยนะคะคุณผู้ชม